คุณผู้ชมคะเวลาที่เราเห็นคนไปแก้บน
เราก็จะเห็นไปที่ศาลบ้างหรือว่าไปต่อหน้าองค์พระบ้าง
แต่ว่าคราวนี้ที่จะพาไปดูค่ะไม่ได้มีสารไม่ได้มีองค์พระอยู่เลย
แต่ว่าเขาเอาหัวหมูเอาข้าวของต่างไปแก้บนตรงไหนคุณผู้ชมดูนี่
นี่คือหลังสพเมืองระยองค่ะเนี่ย
โรงพักเหรอคะ ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ ใช่ค่ะ
หลังโรงพักผู้หญิงคนนี้เธอเป็นอดีตผู้ต้องหาคดียาเสพติด
เธอบอกว่าเธอบนกับเจ้าที่เอาไว้ไง
ตอนที่เธออยู่ในห้องขังว่าขอให้พ้นโทษโดยเร็ว
แล้วถ้าเกิดกลับไปที่บ้านเนี่ยขอให้ครอบครัวโดยเฉพาะสามีเนี่ยไม่
ทอต่อว่าเธอแล้วมันเป็นแบบนั้นจริง
เธอก็เลยดูสิคะเอาทั้งหัวหมูเอาขนมหวาน
เอาผลไม้ดอกไม้มาวางบนกระดาษหนังสือพิมพ์
ที่ปูพื้นอยู่หลังห้องขัง
หลังจากนั้นก็นั่งคุกเข่าพนมมือไหว้
จุดทูบปักทูบบนหัวหมูเนี่ยนะคะ
แล้วคนที่เดินทางไปติดต่อที่โรงพักก็งง
ว่าแบบเอาเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงมากราบไหว้ที่หลังห้องขังตรงนี้
ไม่เห็นมีสารซะหน่อยไม่เห็นมีพระพุทธรูปซะหน่อย
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปสอบถามผู้หญิงคนนี้

เธอเล่าให้ฟังเธอชื่อนางสาวภารดาอายุสามสิบปี
แล้วก็บอกว่าหัวหมูพวกขนมผลไม้ดอกไม้
ที่เอามาเส้นไหว้เนี่ยตัวเธอบนบานกับเจ้าที่
ในห้องขังเอาไว้ เพราะว่าเมื่อหลายเดือนก่อนเธอโดนจับค่ะ ข้อหาคือยาเสพติด แล้วตอนที่โดนคุมตัวในห้องขังเนี่ยเธอกลัว เธอบอกว่ากลัวมากเลยไม่รู้จะทำยังไง
ยกมือไหว้ในห้องขังไหว้เจ้าที่เจ้าทาง

บอกว่าถ้าเกิดว่าเจ้าที่ห้องขังมีจริงช่วยลูกด้วยเถอะ
ขอให้ถูกดำเนินคดีในข้อหาที่เบาด้วยเถอะ
แล้วถ้าเกิดว่าช่วยได้จริงเนี่ยเดี๋ยวลูกจะเอาหัวหมูมาแก้บน
จนเธอก็โดนให้ไปบำบัด

ใช่ค่ะพอบำบัดเสร็จครบกำหนดเสร็จ
ปล่อยตัวออกมาปั๊บเธอลืมแก้บนไง

ใช่ค่ะโดนคดียาเสพติดอีก
รอบนี้เนี่ยตอนที่โดนคุมขังในรอบสองเนี่ยคุณผู้ชม
นั่งในห้องขังก็เหมือนเดิมเลย

แล้วเธอก็บอกว่าเธอได้ยินเสียงแววมา
เป็นเสียงคนแก่ว่าหิวหมู

ทีนี้เธอก็เลยนึกขึ้นได้เลยเอ้า
รอบที่แล้วที่ฉันโดนจับเนี่ยฉันลืมแก้บนนี่นะ
ทีนี้เธอก็เลยตั้งใจบนอีกรอบนึง

ถ้าเกิดว่าลูกช้างพ้นโทษไม่เกินยี่สิบแปดวัน

โดยเฉพาะสามีลูกช้างด่าทอต่อว่า
เพราะว่าคือสามีต้องเลี้ยงลูกตามลำพังไงคะ

ใช่แล้วบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่โดนสามีว่าเนี่ย

ปรากฏว่าหลังจากโดนตัดสินให้บำบัดสี่สิบห้าวันแล้วเนี่ย

ก็เลยโดนลงโทษบำบัดแค่ยี่สิบเจ็ดวัน

รอบนี้ พอโดนลดโทษลงมาแล้ว

เธอก็แบบใจตุ้มต่อมเอ๊ะสามีจะด่าไหมเนาะสามีจะด่าไหมนะ
ปรากฏว่าสามีไม่ด่าทออะไรแถมให้กำลังใจอีกค่ะ

นี่เป็นเพราะว่าเจ้าที่ในห้องขังแน่

รอบนี้ก็เลยตั้งใจว่ายังไงก็จะต้องมาแก้บนให้ได้

ทั่วแดนให้ปกป้องคุ้มครองแบบตำรวจพาไปไหนขอให้ปลดปล่อยที่นี่ไม่ใช่บ้านหนูหนูไม่อยากอยู่หนูอยากหนูอยากอยู่ที่หนูพูดพูดไปบอกว่าหนูอยากกับลูกอะไรให้สมความปรารถนาที่เรื่องยาบงยาบ้าเอาไปไหนเอาไปเถอะกินกินหัวหมูดีกว่าหนูก็ว่าอย่างนี้ถ้าหิวปุ๊บเดี๋ยวจะมารีบมาปั๊บตามเวลาปุ๊บเดี๋ยวมาปั๊บทัน
เธอเคยโดนเรื่องยาเสพติดสองรอบแล้วใช่ไหม ใช่
ทีนี้พอเล่าให้กับนักข่าวฟังนักข่าวก็ถามอีกว่า
รอบนี้คือจะยังไงหลังจากพ้นโทษออก มาแล้วเลิกไหม
เอาอย่างนี้ดีกว่าคือแทนที่จะต้องมานั่งบนแล้วบนอีก
แก้บนแล้วแก้บนอีกลองเลิกดีไหม
เธอบอกว่าตั้งใจแล้วแหละคราวนี้จะหยุดเลย
เด็ดขาดแล้วแล้วตอนนี้ร่างกายของเธอ
ก็ฟื้นฟูแข็งแรงขึ้นเยอะเลย
บอกนักข่าวด้วยนะบอกว่าที่เห็นดูเหมือนจะแบบอวบขึ้น
น้ำหนักเพิ่มขึ้นมาสิบสี่โลแล้วนะ
แล้วเธอก็เล่าให้กับนักข่าวฟังอีกค่ะ
บอกว่าเมื่อคืนตอนที่สวดมนต์อยู่ในห้อง
เธอได้ยินเสียงแว่วเธอบอกแล้วว่าคราวนี้เป็นรอบก่อน

แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้บอกว่าหิวอะไรแต่มาเป็นตัวเลขเลยค่ะ

เขาบอกเธอบอกว่าเธอได้มาสองตัว
แล้วก็จดให้กับนักข่าวของเรามา
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะลองไปเสี่ยงโชคดูนะคะ
ทีนี้หลังจากที่เธอไหว้แก้บนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็บอกว่าพวกหัวหมูเครื่องเส้นต่าง
เดี๋ยวจะกลับเอาไปแจกจ่ายให้เพื่อนบ้านได้กินกันด้วยนะคะ